จากเรื่องของทีวีดิจิทัลมาต่อที่เรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์กันบ้าง
ผู้ผลิตรถยนต์ที่ถือครองส่วนแบ่งตลาดมากที่สุดตอนนี้ก็ได้แก่โตโยต้า
คาดกันว่าปีนี้ตลาดของรถยนต์นั้นจะหดตัวไปประมาณร้อยละสิบ
เพราะว่ากำลังซื้อถูกดึงไปล่วงหน้าของช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วครับ
มาดูข้อมูลนี้นะครับทีมข่าวของเรารวบรวมมานะครับ
พบว่ามียอดขายรวม เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คัน ลดลงไปร้อยละ เก้าจุดสาม เมื่อเทียบกับปี
ตลาดรถยนต์นั่งลดลงมามากถึงร้อยละ สิบเก้าจุดหนึ่ง โดยตลาดเพื่อการ
โดยตลาดรถยนต์เพื่อการพาณิชยอดขายหดตัวไป
ร้อยละ สองจุดสอง รถกระบะหนึ่งตัน
ซึ่งรวมทั้งรถกระบาดดัดแปลงด้วยยอดขายก็ตอนนี้ลดลงไปร้อยละ
หรือมียอดขายรวม สองแสนหกหมื่นหกพัน กับ ห้า คัน

ขณะที่รถยนต์นั่งหดตัวมากที่สุดร้อยละ
หรือมียอดขายรวม หนึ่งแสนห้าพันสามร้อยเก้าสิบแปด คัน

ตลาดรถยนต์ในประเทศไทยนั้นมียอดขายสูงรวมเป็นอันดับต้นในกลุ่มประเทศเอเชีย
แต่ถือว่าได้เป็นปีที่ค่อนข้างยากลำบากนะครับ
เนื่องจากว่าเศรษฐกิจตอนนี้ชะลอตัว
ส่งผลให้กำลังซื้อโดยรวมนั้นยังคงมีจำกัด
แม้ว่าจะมีกำลังซื้อเร่งเข้ามาช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็ตามครับ ลดลง อย่างไรก็ตามกำลังซื้อบางส่วน
แปด ของการปรับภาษีสรรพสามิตใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทำให้เราคาดการณ์ว่าตลาดรถยนต์จะอยู่ในระดับ เจ็ดแสนสองหมื่นคัน บอกว่าอยู่ในระดับ เจ็ดแสนสองหมื่น คันนะครับ
สำหรับแนวโน้มตลาดรถยนต์ในปีนี้

โตโยต้าก็คาดการณ์ว่ายอดขายรวมจะลดลง
ร้อยละสิบหรือทำได้ สองแสนเจ็ดหมื่น คัน
ขณะที่รถยนต์นั่งคาดว่าจะลดลงร้อยละสิบเอ็ด
ส่วนรถที่มีเพื่อการพาณิชย์ลดลงร้อยละเก้าจุดหนึ่ง

รวมรถกระบะดัดแปลงลดลงร้อยละ แปดจุดสาม
ขณะที่โตโยต้าตั้งเป้าหมายการขายรถยนต์ในปีนี้เอาไว้ที่ สองแสนสี่หมื่น คัน หรือว่าลดลงไปร้อยละ เก้าจุดแปด
ขณะที่รถยนต์นั่งจะลดลงไปถึงร้อยละ สิบห้าจุดหก รถกระบะลดลงร้อยละ สี่จุดสี่
โดยที่โตโยต้ายังคงครองส่วนแบ่งตลาดรวมอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสอง ครับ
แม้ตลาดรถยนต์ในประเทศจะหดตัวเนื่องจากว่ากำลังซื้อบางส่วนนั้น
เกิดขึ้นล่วงหน้าไปแล้วช่วงปลายปีที่ผ่านมา
ก่อนที่จะมีการปรับภาษีสัมภาษามิตรแต่ว่าโตโยต้านั้นก็ประเมินว่า
การส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปจะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น คัน
คิดเป็นมูลค่าก็ประมาณ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาทครับ
และส่งออกชิ้นส่วน หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาท
คิดเป็นมูลค่าการส่งออกทั้งสิ้นรวมทั้งหมดนะครับ

ปัจจัยบวกของอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ย
ยังคงจะมาจากการเร่งเบิกจ่ายการลงทุนของภาครัฐ
การส่งเสริมการลงทุนของเอกชน
และความพยายามในการเพิ่มการส่งออก
โดยคาดการณ์ว่าตลาดรถยนต์ในประเทศจะกลับมาดีขึ้นในอีก สอง ปีข้างหน้านี้ครับ